คุณผู้ชมคะวันนี้ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
หลังจากที่เลื่อนมาสักพักหนึ่งเลย หลายหลายคนที่เก็บ ค่ะ

แบ่งรัฐบาลเลขที่ออกประจำงวดนี้ก็คือศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า รางวัลที่หนึ่งนะคะ
นี่รางวัลอื่นตามหน้าจอเลย
ใครถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นเศรษฐีใหม่คุณผู้ชมทีมข่าวของเราไวมาก
ตามจนเจอตามจนเจอพาไปดูที่แรกก่อน
ที่หนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิค่ะตำรวจสพหนองบัวระเวบอกว่า
ว่าเคยไปไหว้ขอโชคลาภที่วัดนาคนาครในพื้นที่อำเภอหนองบัวระเวนะคะแล้วก็ถูกจริงๆเนี่ยค่ะแม่สามีเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่อยู่ที่ตลาดสดเคยเปิดดูคำทำนายในอินเทอร์เน็ตว่าจะมีโชคมีลาภนะกับผู้หญิงขาวๆอวบๆหรือคนที่อยู่ห่างไกลโทรมาให้โชค

ก็เลือกซื้อลอตเตอรี่แผงของแม่สามีนี่แหละค่ะ
แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ แม่โทรมาแต่นอก ค่ะแม่โทรมาให้ซื้อให้ แม่อยู่นอก อ่าบอกว่าตัวใด เก้าหาเราเรามีฝันอย่างก้อนหน้านี้บ่ ก็บอกให้ซื้อเก้าหาให้
ก็เงินที่ได้มาจะนำไปใช้หนี้นะคะให้กับเธอเองกับแม่แล้วก็ครอบครัวด้วย
ส่วนที่เหลือจะไปทำบุญที่วัดนาคนาคอนก็ที่ที่ไปไหว้ขอโชคขอลาบอะค่ะ
ส่วนที่กรุงเทพมหานครก็มีคนดวงดีเหมือนกันนะคะ
ที่สอนอสแหมดำค่ะนายสายชนแก้วทองวัยสามสิบเก้าปี
ชาวอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐาน
ถูกรางวัลที่หนึ่งสามใบเต็มเต็มอะสิบแปดล้านบาทอยู่ในมือของเขาคนนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวเราได้รับการเปิดเผยจากนายพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์ผู้ใหญ่บ้านค่ะ
บอกว่าจริงแล้วครอบครัวนายสายชนเนี่ยมีฐานะยากจนนะคะ
แม่เนี่ยมีอาชีพรับจ้างทั่วไปส่วนพ่อเสียชีวิตไปแล้ว
นายสายชนก็เดินทางไปทำงานเป็นผู้ช่วยกุ๊กที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในกรุงเทพมาสามปีกว่าแล้วค่ะ
นายพรศักดิ์เล่าต่อด้วยว่าสาเหตุที่นายสายชนซื้อลอตเตอรี่จนถูกรางวัลเนี่ยนะ
คือมีเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นพระพี่ชายของนายสายชนฝันค่ะ
ฝันว่ามีผีมาบอกตัวเลขเลยโทรไปบอกญาติญาติที่อำเภอศรีชน
ญาติญาติก็โทรไปบอกให้นายสายชนซื้อเลขนี้มา
ก่อนหน้านี้นายสายชนค่อนข้างลำบากนะคะตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ตกงานไม่มีเงินต้องเอาโทรศัพท์ไปจำนำเอาเงินไปซื้อนมให้ลูก
จนกระทั่งซื้อลอตเตอรี่ใบนี้เนี่ยแหละค่ะสามใบรางวัลที่หนึ่ง
ซื้อมาตั้งแต่งวดของวันที่หนึ่งเมษายนแล้วก็ถูกจริง ๆ ดีใจด้วยเลยนะคะ อื ม
ส่วนผู้โชคดีรายต่อไปนะคะ นางสาวประกายมะลิรำอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นชาวตำบลครูเมืองอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำค่ะ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งใบหกล้านบาทค่ะ
เธอบอกว่าเธอมีอาชีพขายผลไม้มีพ่อค้าลอตเตอรี่
เดินมาที่หน้าแผงผลไม้บอกว่าช่วยซื้อหน่อย
ไม่ออกเลยเธอเลยช่วยซื้อไปนะคะแปดใบ
ก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งไปใบหนึ่งนะคะ
ก็เนี่ยค่ะก็บอกว่าจะนำเงินไปทำบุญแล้วก็ไปเป็นทุนในการขายผลไม้
ยังรักอาชีพแม่ค้าขายผลไม้ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะที่ถูกรางวัลในวันนี้นะคะ
พรุ่งนี้คลายล็อกดาวน์แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการกันอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะวัน